รับเลยนะคะว่าบล็อกไอจีแอนตี้
แอนตี้คนที่เขียนทำไอจีของเขา

ไม่หรอกบางทีเขาก็เขาก็เขาไม่ได้บอกว่านี่นะคือเขาก็บล็อกเลย
แต่ว่าเขาก็บอกว่ามันก็ขำคงไม่มีปัญหาอะไรเดี๋ยวเขาก็จะทำบุญไปให้
คือเขาสวยวันสวยคืนจนคนเมาส์เขานั่นแหละว่าเขาไปทำศัลยกรรมอยู่บ่อยครั้ง
ใช่ตอนนี้เขาก็ออกมายืนยันชัดเจนว่าเขาไม่ได้แอนตี้ศัลยกรรมอะไรนะคะ
แต่ตนเองก็ไม่ได้ทำแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
พร้อมกับถ่อมตัวว่าไม่ได้สวยขึ้นอาจจะผอมลงนิดหน่อย
หน้าก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรไม่ได้คิดจะทำศัลยกรรมอะไร
เพราะว่าพ่อปลูกฝังมาเรื่องของหมอเลยทำให้กลัวมีดหมอ
ส่วนเรื่องที่มีเพจแอนตี้แท็กรูปไม่ดีมา

เพราะว่าไม่ชอบเห็นอะไรแบบนั้นมันขัดหูขัดตา
เราชอบเห็นรูปที่สวยมากกว่า
คนทำเขาก็คงไม่ชอบเรา
ก่อนบอกขำว่าจะไปทำบุญให้นะคะเขาคงมีปัญหาแหละ
จริงบางทีก็ต้องสวยให้ได้เท่าเขาก่อนแล้วค่อยไปด่าเขานะ จริง นี่ขนาดแบบตัว
ตัวพี่สาวเขาเองเขายังเอาแบบโพสต์รูปออกมาเทียบชัดตอนเด็กกับปัจจุบัน
ให้เห็นเลยว่าน้องสาวเขาไม่ได้ทำศัลยกรรม เก้าอะไรอะ เก้าเก้าขวบ

เก้าปีก่อน เก้าปีก่อน คือหน้าเขาเหมือนเดิมนะแค่โตเป็นสาวขึ้น แต่แต่ว่า
ทางทางน้องคิมก็บอกว่าไม่ได้ทำร้อยเปอร์เซ็นต์แต่คนทำร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยว่าไงครับ

คือเขายังไม่ได้ถึงวัยเอานี่ก็พูดตามตรง

คือแบบมันสวยเปล่งปลั่งจนกระทั่งแบบว่า
โอ้โหมันสวยจริงช่วงนี้เนี่ยนะ

กลิ่น หอม หอมหวานมาก
ผู้ชายจะแบบว่าอย่างนี้เลย

ก็คือดิฉันสามสิบห้านี่ปลั่งมาก

คือมันไม่เหมือนกันแล้วอีกอย่างกระโหลกของคนเนี่ย

พอโตมาเออหาทำไม ทำไมหน้าเปลี่ยน

ก็หล่อพี่เมย์ก็สวยโอ้ลูกออกมาต้อง